พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดพัทธลุงค่ะ
มีกลุ่มวัยรุ่นผู้ชายนะคะ

แล้วก็ยิงปืนยิงกันแบบโอ้โห

คนก็แชร์คลิปนี้ในโลกโซเชียลว่าเกิดอะไรขึ้น

เป็นการยิงปืนในงานแต่งงาน

ให้คุณผู้ชมช่วยแสดงความคิดเห็นกันหน่อยนะคะ
เออ

ให้ฟังฟังฟังฟัง
เออ

โอ้ก้าวมาเลยก้าวมาหนึ่งคน

โอ้โหนี่จะไปงานแต่งหรือจะไปทำสงครามคุณเดี๋ยวมาสอน

ก็สอบถามจากผู้ที่มีความรู้นะฮะ

เห็นมันน่าตกใจมันเหมือนโอ้โหคุณใช้อาวุธสงครามมายิงแบบนี้เลยเหรอ

เอาปืนมาแต่งบอดี้ให้ดูเป็นปืนแบบนี้

เขาเล่นปืนกันอะไรแบบนี้ใช่ไหมเอาปืนมาแต่งมา
ถ้าในความรู้สึกของเราเราเห็นแบบนี้เราเราต้องรู้สึกว่านี่มันคือปืนสงคราม
เราตกใจเราเห็นเราตกใจจริง
นี่คือในตำบลหานโพอำเภอเขาชัยสนนะคะจังหวัดพัทธลุงค่ะ
คนก็แชร์คลิปนี้ล่ะในโลกออนไลน์นะคะ
ทีนี้เรื่องนี้ก็ร้อนไปถึงทางจังหวัดไปถึงทางตำรวจภูทรพัทธลุงแล้วค่ะ
ก็ต้องตรวจสอบแล้วก็ดำเนินตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ
พลตำรวจรีถากูลเนธพุกณะผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพัทลุง
บอกว่าตรวจสอบเบื้องต้นแล้วเหตุการณ์นี้คืองานแต่งงานนะคะไม่ใช่สงครามที่ไหน
งานแต่งงานในพื้นที่หมู่เก้าตำบลหานโพอำเภอเขาชัยสนนี่แหละค่ะ
เป็นช่วงก่อนเข้างานแต่งของนายอุดมเดชรักดำและนางสาวสวัญญาคำคงว่าที่เจ้าสาว
เมื่อวันจันทร์ที่ยี่สิบสามเมษายนที่ผ่านมาจันทร์ที่แล้ว
แล้ววัยรุ่นที่ยิงปืนที่อยู่ในชุดไทย
คือวัยรุ่นที่อยู่ในขบวนขันหมากของฝ่ายเจ้าบ่าวก็คือเป็นพวกกลุ่มเพื่อนเจ้าบ่าวนั่นเอง

เนี่ย ตำรวจชุดสืบสวนเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุนะคะ

จุดสี่ห้าปืนลูกซองเก้ามิลลิเมตรสี่สิบปลอกตกอยู่อะ

แล้วก็จะเรียกสอบพยานแวดล้อมที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
ล่าสุดตำรวจรู้แล้วนะคะว่าใครบ้างที่ยืนเรียงแล้วก็ยิงปืนกันเนี่ยค่ะ
รู้ทุกคนแล้วนะคะว่าใครเป็นใครยังไงบ้าง
เดี๋ยวจะเร่งตรวจสอบชนิดของอาวุธปืน
ว่าเป็นปืนชนิดไหนเหมือนที่เราสงสัย

มันอาวุธสงครามเลยหรือเปล่าเนี่ย
แล้วก็ต้องตรวจสอบประวัติกลุ่มวัยรุ่นทั้งหมดนี้ค่ะ
หลังจากนั้นจะเรียกตัวมารับทราบข้อกล่าวหา
ข้อหาก็คือครอบครองอาวุธปืน
พกพาอาวุธปืนและยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
พลตำรวจรีถากูลยังบอกด้วยนะคะว่าการยิงปืน

งานแต่งงานบวชงานศพ
เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนะคะ
ขอความร่วมมือประชาชนทุกคนค่ะ
ห้ามยิงปืนโดยเด็ดขาด
เพราะว่านอกจากจะถูกจับกลุ่มดำเนินคดีแล้วมันเสี่ยงนะคะ
กระสุนพอยิงไปแล้วเนี่ยยิงขึ้นฟ้ามันก็ตกลงมาที่ไหนสักที่
ยิงตรงไปมันก็ต้องไปโดนอะไรสักอย่างอะค่ะ
เนี่ยมันอาจจะพลาดไปถูกคนได้รับบาดเจ็บคนเสียชีวิต
เนี่ยค่ะนี่เลือกยิงลงดินไงคงกะว่ายิงลงดินไม่เป็นอะไรมั้ง
แต่มันไม่ใช่มันไม่ใช่ค่ะเนี่ย
ช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเรายังอ่านข่าวอยู่เลยที่มีขบวนขันหมากอะ

นั่นยิงขึ้นฟ้าแล้วไปโดนเด็กสามคนที่มายืนดูขบวนขันหมาก

เป็นการกระทำที่ต้องใช้คำว่าคึกขนองนะคะ
แล้วก็เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะ
ตำรวจเขาบอกเลยว่าจะดำเนินการอย่างเด็ดขาดเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างอีกค่ะ
ตำรวจโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เคยระบุเอาไว้นะครับว่าเรื่องการยิงปืนในที่สาธารณะ
จะยิงรูปแบบไหนก็แล้วแต่งานอะไรก็แล้วแต่
จะอ้างไม่ได้อย่างเด็ดขาดว่าทำไปเพราะรู้เท่าไม่ถึงการ
เพราะเขาเตือนกันมานานกฎหมายก็เข้มข้นเรื่องนี้
ต้องเอาผิดในสามด้านคือหนึ่งการยิงปืนในที่ชุมชนที่สาธารณะ

ต่อให้คุณมีทะเบียนแต่คุณมีใบพก
คุณครอบครองไปในที่สาธารณะค่ะมันก็ผิดอยู่ดี
แล้วสามีคนเจ็บคนเสียชีวิตไหม

แต่ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่จะครบสามไม่ครบสาม

ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นการกระทำในลักษณะไหน
ก็ตามคุณจะอ้างว่าไม่รู้กฎหมายไม่ได้นะคะ